พาไปดูประเพณีที่ถือว่าหาดูได้ยากนะครับ
อยู่ที่จังหวัดตากครับชาวกะเหลี่ยงในอำเภอแม่สอดหลายพันคนเลยนะครับ

เอาล่ะนี่เลยประชาชนเชื้อสายกะเรียงกว่า สามพัน คนครับ
ก็แต่งกายแบบชนเผ่าสวยงามครับ
ห้วยกระโหลกหมู่ที่สี่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอด
ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลประจำเผ่าของชาวกะเหลี่ยง
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว
ชาวกะเหลี่ยงนะครับเขามีความเชื่อว่า
ทุกชีวิตมีขวัญ
มีขวัญเป็นส่วนประกอบสำคัญทางจิตวิญญาณ
แต่การที่จะต้องออกจากบ้านมาไกลเพื่อไปทำงาน
ก็จะประสบกับโรคภัยไข้เจ็บบ้าง
คิดถึงญาติพี่น้องหรือว่าอะไรต่างเนี่ย
มันทำให้ขวัญนั้นเลือนลางจางหายไป

ใช่แล้วล่ะครับต้องมีพิธีเรียกขวัญ

แต่เดิมนะครับพิธีจัดภายในหมู่บ้านกะเหลี่ยงกลางป่า

ก็เลยมาจัดพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญในวัดครับ
เป็นที่ที่ประชาชนชาวกะเหลี่ยงนิยมไปทำบุญกัน
เพื่อให้เป็นสถานที่ที่พบปากเพื่อนฝูง

แล้วที่สำคัญนะอาจจะได้พบรักกันด้วย
นี่แหละครับพวกเขามากันเยอะไง
โสดสาวโสดบางทีมาปะกันในวัดนี่แหละ

ที่วัดภาวนานิยมารามเนี่ยหรือว่าวัดป่าเก่า

ที่ชาวกะเหลี่ยงนั้นไปทำพิธีกันครับ
โอ้โหจริงไม่ใช่แค่ชาวกะเหลี่ยงที่มีพิธีเรียกขวัญ
ชาวอีสานเองก็มีพิธีเรียกขวัญนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ละที่เขาก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป
ตามแบบวัฒนธรรมตามขนบประเพณีของพื้นที่นั้นด้วยนะ